หนุ่มที่อ้างตัวไปเป็นพระศาสดาองค์ใหม่
แต่ว่าชาวบ้านเนี่ยย่านนั้นเขาบอกว่าอย่าไปสนใจเลย
และแนะนำหนุ่มคนนี้เนี่ย พบแพทย์ด่วนเลย นะค่ะ อืม
จริงแล้วต้นทางนะ มาจากเพจพระมหาภัยวันครับ
ท่านบอกเนี่ยมีภาพชายนุ่งขาวห่มขาวด้านในเป็นสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ
เป็นพระศาสดาองค์ใหม่เพื่อมาช่วยพวกเรา โปรดเวนยสัตว์อยู่ใน
สอบที่บ้านโนนสมบูรณ์อยู่ที่ศิลาราชจังหวัดศรีสะเกดฮะ
ไปเจอคุณสุริยาสุริยาสภานุภาพทั้งบ้านนี้อยู่คนเดียว
แต่รอบบ้านเนี่ยมีป้ายไวนิวอย่างนี้เหมือนกับเป็นพระศาสดา
บรรลุธรรมอะไรประมาณนั้น เออเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ มีแสงวับ
เขาก็ยืนยันว่าเขาแค่เป็นคนนั่งสมาธิไม่ได้อวดอุตริอวดอ้าง
ว่าเป็นศาสดาองค์ใหม่แต่ประการใดเลยทุกคนก็แชร์แชร์กันไป
แล้วก็มาใส่ผมเองผมไม่ได้เป็นคนอวดอ้างอย่างนั้นเลย
เดี๋ยวฟังเสียงนะฮะจากสุริยาครับ
จุดสมาธิ นั่งสมาธิร่วมจุดสนี ขั้นที่สอง ฌานสมาธิสุข ครับ ครับพูดภาษา ขั้นที่ขั้นที่สองคืออะไร ครับขั้นที่
ขอบหัวแสงออกหน้าผากทั้งที่ วงกลมทั้ง
ที่ครอบหัวเขาว่าบรรลุ แสดงว่าคุณคุณสุริยาบรรลุแสงสว่างแล้ว
ก็ถ่ายทอดออกมา เห็นแล้ว เห็นแล้วก็ถ่ายทอดออกมา
เขาเรียกว่าแสงถ้ำครอบหัว ครอบหัวสิ แสงถ้ำครอบ
แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าบรรลุขั้นขั้น ขั้นสูงเขาเรียกว่าชั้นละเอียดสูงสุด
อืม บรรลุกายสังขารครบถ้วนสามสิบสองอันนี้
ไม่ได้ประกาศศาสนาแต่ประการใด
ทำเองบรรลุเองมีอยู่สี่ขั้นด้วย
ขั้นที่สามเนี่ยผ่านไปแล้วที่มาจากหน้าผาก
คราวนี้ก็ขั้นที่สี่และจริงแล้วเลยไปถึงขั้นที่ห้าแล้ว

องค์สุริยาบอกมันเป็นจังซี่ จังซี่ มันเป็นจังซี่แหละ
ไม่ได้มาโกหกหลอกลวงต้มตุ๋นใครแต่ประการใดนะครับ
แต่ว่าพอไปดูภาพเนี่ยมันก็จะมีบางช่วงส่วนหนึ่ง
ที่สุริยาเคยไปถ่ายที่วัดหนองบัวดง
ไปเจอท่านเจ้าวาดฮะพระครูสุพัฒน์ธรรมโสพล
เจ้าวาดวัดหนองบัวดงบอกเฮ้ยไม่เคย
สุริยาไม่เคยบวชวัดนี้แล้วไม่ใช่พระของวัดด้วย
ดังนั้นสิ่งที่สุริยาทำหรือไปแอบอ้างเนี่ย

ดังนั้นอย่ามาเหมารวมว่าวัดเนี่ยมีส่วนสนับสนุนสุริยาแต่ประการใด
ชาวบ้านย่านนั้นเป็นไงบ้างเจอคนที่เป็นอรหันต์ขนาดนี้
ชาวบ้านบอกไม่เคยมีใครสนใจเขาเลย
แต่สิ่งที่อยากจะแนะนำสุริยาเนี่ยตอนนี้เนี่ย
ควรจะไปพบแพทย์หาหมอดีที่สุดแล้ว
เพราะดูสภาพเนี่ยแหมไม่ปกติธรรมดาสักเท่าไหร่นะฮะ
นี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นจังหวัดศรีสะเกดครับ